ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายภูมินะครับต้องเตือนภัยกันแล้วฮะ
ขนาดพระยังโดนนะฮะมีพระรูปหนึ่งบอกว่ามีชายหญิงสามีภรรยาเนี่ย
ทำทีมาพูดมาคุยนะจะมากราบมาไหว้แล้วเอานมมาให้ฉัน
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยฉันนมเสร็จโอ้โหคงผสมยานอนหลับ
มึนงงไปหมดแล้วก็โดนขโมยเงินไปแปดพันกว่าบาทนี่นะฮะ
หลวงพ่อรูปนี้นะครับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
ที่วัดศรีดาวเรืองครับตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะครับ
พระสำริทสิงโหนะฮะท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นพระลูกวัดครับ
บอกว่าถูกคนร้ายสองคนนะฮะมารูดทรัพย์สินไปได้เงินสดไปแปดพันกว่าบาท
คาดว่าจะเป็นสองสามีภรรยานะฮะพระสำริดบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนั้น มีคนร้ายสองคนขับรถมาจอดที่วัดนะ
เจ้าอาวาสวัดก็ถามว่ามาหาใครคนร้ายผู้ชายบอกว่ามาหาพระสมนึก
ซึ่งคือชื่อเล่นของพระสำริดนะพระสำริดท่านชื่อเล่นชื่อสมนึกนะ
จ้าวาดก็บอกว่าเอาเหรอ สองคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยใส่บาทกับพระสำริดเป็นประจำนะครับ
ก็เดี๋ยววันที่สามสิบจะไม่อยู่อยากจะมาใส่บาทไว้ก่อน
วันนั้นมาคือเย็นยี่สิบเก้านะก็มาก็มาถึงกุฏิมาถึงกุฏิ
ทีแรกก็ให้ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยทำเป็นร้องห่มร้องไห้
บอกเนี่ยมีลักษณะแบบนั้นแบบนี้อยากจะถวายนมอยากจะมาใส่บาท
แล้วก็เอานมกล่องมาถวายท่านก็ฉันเข้าไปเจาะแล้วก็ดูด
ฉันเข้าไปนะฮะผ่านไปห้านาทีรู้สึกแบบอาการเหม่อลอย
แล้วผู้ชายที่มากับผู้หญิงเนี่ยอยู่ดีเดินขึ้นมาบนกุฏิ
แล้วก็ดึงตัวพระสำริดเข้าไปด้านในกุฏิ แล้วล็อกประตูด้านนอกเอาไว้ด้วยนะฮะ ค่ะ
จากนั้นก็จับพระสำริทกดลงพื้นไม่ให้ดิ้น
แล้วห้ามส่งเสียงตะโกนบอกใครอ้างว่าเป็นตำรวจ
ขอยืมเงินสักหมื่นนึงได้ไหมแต่พระสำริดบอกไม่มีนะ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นมีเท่าไหร่เอามาให้หมดนะครับ
วันหนึ่งเดี๋ยวเอามาคืน พระสำริดท่านก็บอกว่าท่านก็กลัวอันตราย
ค่ะ นะก็เลยเอาเงินที่มีในซองอยู่สี่ซองให้ไปหมดเลย
นะก็แปดพันกว่าบาทนะครับ พระสำริดบอกว่าคนร้ายที่ เอาเงินไปเนี่ยนะครับ
เงินที่เอาไปเนี่ยเพิ่งถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวมาเมื่อเดือนกันยายน
ได้มาหมื่นหนึ่งนะฮะใช้ไปสองพันตอนนี้เหลือแปดพันคนร้ายเอาไปหมดครับ
เขารู้จักชื่อทางนี้ได้ยังไงสองคนผู้หญิงผู้ชายนะ
ถ้าไม่จากพระองค์นั้นมาก่อน พระองค์นั้นเข้ามาก่อนได้ยังไง
เข้ามาก่อนแล้วใช่ไหมคราวนี้เขาก็อาจจะนั่งอยู่ในรถแหละ
แล้วเขายังเขาจะรู้ได้ว่ายังไงว่าอยู่ห้องนั้นห้องนี้ อาจารย์สมนึกอยู่ห้องไหน
พระลูกวัดอีกรูปหนึ่งที่อยู่กุฏิเดียวกันกับพระสำริดนะครับ
ท่านบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุท่านทำวัดเย็นอยู่ อืม
ท่านก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ย
ก็มีความผิดสังเกตอยู่มีพระรูปหนึ่งมาขอจำวัดด้วย
บอกว่ามาจากพิศนุโลก มากางเต็นต์พักอยู่หน้ากุฏิของพระสำริทนะ
แล้วเนี่ยก็ทำเป็นถามว่าเออพระสำลิดท่านมีเงินเยอะไหม
ถ้ามีเงินเยอะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพิศนุโลกไปจีบแม่ม่ายแถวนั้นอะไรประมาณอย่างนี้
เหมือนกับสอบถามว่าใครมีเงินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ไม่รู้ว่าพระสำริดท่านบอกอะไรไปบ้าง
แล้วจะเป็นคนที่มารูดทรัพย์อะไรตรงนี้ไปหรือเปล่าที่แบบรู้เหตุการณ์แล้วว่า
เออพระรูปไหนมีกุฏิมีเงินอะไรพวกนี้นะครับ
เขามาสองคืน แล้วคืน ที่สองตื่นเช้าขึ้นมาผมไม่ไปบิณฑบาต ไปสองรูป
ชาวบ้านเขาก็พูดบอกว่าพระรูปเนี่ยหน้าตาแปลก
เออเดินไปไม่สำรวมเลย เออวอกแวกวอกแวก เออได้ยินเลยสีกาพูด
นอนอยู่เนี่ยกับหลวงพ่อเขาอาจจะคุยกันอ่าคุยกันว่าเออ
หลวงพ่อต้องมีเงิน เขาสอหาเนี่ยเขาสอหาบอกว่า มี
ไม่มีก็ไม่รู้อะเนาะเขาก็สอคำพูดคำเนี้ยเออ
บางทีถ้าหลวงพ่อพูดจริงเขาก็ว่าเออผมมี ใช่ไหมเออ
ไอ้พวกนี้มันมองคนดู ง่ายเลยแหละ เขาเรียกว่ามีฌานในตัวอ่า
มีฌานในตัวอย่างรู้แม้กระทั่งกิริยาท่าทางของคนอะ
มันก็รู้ แล้วถ้ามันเป็นผ้าจริงเนี่ย โอ้โหไปเลยเลย
มันจะปลอมแล้ววะ ผมว่ามันจะปลอมมากกว่า
ชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าก็สงสัยจะเป็นพระรูปนี้หรือเปล่า
ที่ว่ามาขอจำวัดอะไรอยู่บอกว่ามาจากพิศนุโลกอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ให้มิจฉาชีพในกลุ่มนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมกันก่อเหตุนะฮะ อ่า ค่ะ

อืมก็ระวังไว้ก่อนกันแล้วกัน ใช่ค่ะ